ไปดูที่ปราจีนบุรียังคึกคักกันอยู่นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของงานบวชบ้าง
เขาบอกงานบวชเนี่ยเป็นงานบวชสุดอลังการเลย
เพราะว่าใช้รถเทลเลอร์แห่ขบวนกันเนี่ย

มีเงินโปรยทานถึงกว่าสองแสนบาท

นี่เป็นรถเทลเลอร์แห่นาคค่ะ
พิธีอุปสมบทของนายอัศนัยเคลือบวิจิตรนะคะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่สี่มิถุนายน
หลังจากมีการโกนผมนาคเจ้าภาพ
ก็เนี่ยค่ะแห่นาคกันเป็นระยะทางยาวกว่าสิบสี่กิโล
พิธีลาอุปสมบทนี้เรียกเสียงฮือฮามากเลยนะคะ

เพราะมีทั้งรถเทลเลอร์ที่นำมาเป็นรถแห่นาค
และยังมีขบวนรถสิบล้ออีกมากกว่าสิบสามคัน
มีวงดนตรีชื่อดังนำขบวนเลยค่ะ

เช้าวันนี้หลังจากที่แห่ขบวนกันไปแล้ว

ตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดประจีนบุรี

ก็ต้องแห่นาครอบโบสถ์กันสามรอบ
ทางเจ้าภาพก็เรียกเสียงฮือฮาอีกแล้ว
เพราะว่านำเงินโปรยทานมามากกว่าสองแสนบาท
ชาวบ้านมารอรับกันให้ฮึ่มเลยแน่นโบสถ์เนี่ยค่ะคนมารับโปรยทาน

ป้าของนาคบอกว่าหลานชายชอบรถแบ็คโฮและมันเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะ
ก็เลยตั้งใจทำพิธีนี้ให้กับหลาน
ส่วนพวงมาลัยคล้องคอนาคนำมาจากออสเตรเลียมีมูลค่ามากกว่า หกแสนบาท
นี่ค่ะเงินโปรยทานก็มากกว่าสองแสนใช้เวลาในการทำอยู่หลายวันค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นความสุขของครอบครัวอยากจะทำบุญในครั้งนี้นะคะ

โอ้ นาคนี่น่าจะหนักคออยู่พอสมควรนะคะ
แสนเลยอะคุณผู้ชมค่ะ